ล่าสุดจ้าเขาไปเล่นกีฬาทางน้ำ

พูดไม่ออกกันเลยทีเดียวนะคะเชอรี่
ใส่สีขาวเนี่ยเข้าใจ แต่ถ้าพอมันเปียกน้ำล่ะเห็นอะไร
เออเอาเข้ามา อยากให้ลงน้ำบ่อยๆแล้วก็ขึ้นมาลงใหม่ขึ้นมาลงไปขึ้นมา จุกรูกันเลยทีเดียว
เพื่อตอบสนองความต้องการของคุณเชอรี่
ไม่เขาบอกว่าเห็นแบบนี้ทำเอาสยิวเลยทีเดียวนะครับ
ทริปเวคบอร์ดสุดเล่าร้อน
รับกับแสงแดดวันอาทิตย์ในไมอามี่
ดิฉันเกลียดสคริปต์จังเลยที่เพิ่งอ่านพ้นไป
นักร้องหนุ่มวัยกำลังโตก็ถูกปาปารัสซี่มือไวค่ะ
คุณผู้ชมแชะภาพโมเมนต์สุดเซ็กซี่เอาไว้ได้
ขณะที่กำลังออกกำลังกายทางน้ำอย่างสนุกสนาน
ไม่ต้องเซ็นเซอร์ก็ได้มั้งมาเต็มขนาดนั้นแล้วนะ
ไล่ตั้งแต่ขณะกำลังกระโดดจากเรือยอชลงน้ำ

อันนี้ก็ไม่รู้ว่าจะตั้งใจโฆษณาหรือว่าอะไรนะ

ชุ่มฉ่ำไปด้วยน้ำทำเอาเสียววาบไปตามกันค่ะ

อย่างบ้านเราเนี่ยสงการลนลงใช่ไหม
อย่าใส่สีขาวเปียกน้ำแล้วมันดูโป๊ะ
หลายคนก็เลยเมาส์กันคุณเป็นเสียงเดียวกันเลยว่า
เพราะว่าก่อนหน้านี้เพิ่งตกเวทีคอนเสิร์ตไปไง

สาวหลายคนน่าจะคาดเดาอะไรบางอย่างได้แล้วมั้งคะคุณ
ดิฉันไม่เห็นเดาออกเลยว่าอะไรเป็นอะไร